เขาก็จะข้ามฝั่งแม่น้ำมูล

พอไปดูหมอลำเสร็จก็ข้ามฝั่งกลับมา
อาศัยแพร่เป็นแพร่เหล็กในการข้ามฝั่ง

คุณผู้ชมฮะแพร่ล่มกลางแม่น้ำมูล
แล้วก็เด็กชายเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ

ในการค้นหาผู้สูญหายนะฮะ
ตลอดทั้งคืนจนกระทั่งถึงเช้าวันนี้แหละครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่สิทธิ์พระจี้กงอุบล
ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุแพร่เหล็กของชาวบ้าน
ล่มในแม่น้ำมูลในพื้นที่บ้านคอนกหอ
หมู่สิบห้าตำบลคำเขื่อนแก้ว
อำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
โดยแพร่ที่ล่มเป็นแพร่ข้ามฟาก
ที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาอยู่แล้วนะคุณนะ
และเมื่อคืนนี้ชาวบ้านข้ามฝากไปดูหมอลำซิ่ง
ที่วัดบ้านตุงลุงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านคำนกหอ

ชาวบ้านก็รวมตัวกว่า สามสิบ คนนะ
ขึ้นแพร่ข้ามฟากเนี่ยเพื่อกลับเข้าหมู่บ้านแล้วฮะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อใกล้จะมาถึงฝั่งนะ

แพร่มันเอียงแล้วก็ล่มฮะ

บางส่วนจมน้ำจมท่าไปนะครับ
หลังเกิดเหตุคนขับแพร่ได้ช่วยเด็กชายุคแปดขวบไว้นะฮะ

แล้วก็เสียชีวิตระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อันนี้เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วนะในที่เกิดเหตุนะครับ
ขณะเดียวกันตอนนั้นมีผู้สูญหายไปในแม่น้ำมูลอีกสี่คนก็คือ
นางสาวจีรวรรณยิ้มช้างอายุสามสิบเอ็ดปี
นายหนึ่งศักดาพันธ์สาวอายุสี่สิบเอ็ดปี
รวมถึงลูกชายของเขาก็คือเด็กชายเต็งหนึ่งพันเสาอายุสิบเอ็ดขวบนะครับ
แล้วก็ยังมีนายฉัดชัยชะภูทรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นสี่ชาวบ้านที่ศูนย์หายไป

เจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านต่างนำเรือออก
ช่วยกันค้นหาผู้สูญหายทั้งสี่รายอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ

นักประดาน้ำสามารถนำร่างที่ศูนย์หายขึ้นมาหนึ่งราย
ก็คือนางสาวจีรวรรณยิ้มช้างอายุ สามสิบเอ็ด ปี

ญาติเนี่ยเข้าไปกอดศพร้องห่มร้องไห้เลยนะฮะ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบสาเหตุของการเกิดแพร่ล่มในครั้งนี้
คุณผู้ชมอาจจะคิดภาพแพร่ไม่ออกนะมันเป็นแพร่เหล็กลักษณะไหน
เอาตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับ
เหล็กที่ชาวบ้านใช้ในการข้ามฟากลักษณะแบบนี้

เป็นแพร่เหล็กฮะคล้ายโป๊ะนี่แหละฮะ
แล้วก็ติดเครื่องยนต์ของเรือหางยาวไว้ท้าย
แล้วก็แล่นไปแล่นมาบนผิวน้ำเนี่ยเพื่อที่จะข้ามฝั่งกันไปมานะฮะ
แต่เมื่อคืนนี้น่าจะรับน้ำหนักเกิน
เพราะว่ามีคนโดยสารมาถึงสามสิบคนตรงแพร่แบบนี้นะครับ
ทีนี้เรื่องของรายละเอียดที่แท้จริงยังต้องรอการสอบสวนอีกครั้ง
ซึ่งชาวบ้านที่ประสบเหตุยังไม่พร้อมที่จะให้การในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ทีนี้การค้นหาอีกสามชีวิต
ก็คือนายหนึ่งศักดาแล้วก็ลูกชาย

แล้วก็นายฉัดชัยซึ่งเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนี้
ที่ยังหายไปเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมดูแล้วแม่น้ำกว้างมากเลยนะ